ตอนนี้ชาวโลกโซเชียลมีเดียนะคะเขาเดือดเดือดเดือดเดือดเดือดเดือดมากเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถเมย์สาย สี่สิบ ค่ะ ไม่ยอมจอดรับผู้โดยสาร
และผู้โดยสารคนนั้นเป็นคุณยายคุณยายที่ยืนอยู่ข้างถนนคุณเห็นไหม
เนี่ยคุณยายแก่มากหลังค่อมเล็กมือซ้ายเนี่ยถือถุงอาหารพรุงพรังแบบเนี้ย
คุณยายอยากจะขึ้นรถเมษายสี่สิบพอโบกปุ๊บจอดแป๊บเดียว
ให้คนขึ้นแล้วคนส่วนมากเขาก็ขึ้นเร็วเนอะรถเมย์ในกรุงเทพเขาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แต่คุณยายช้าไงปิดประตูใส่หน้าเลยแล้วก็ออกไปเลยนี่มีสองคลิปนะคะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนมีคนขึ้นแล้วคนชุดดำ
คุณยายกำลังรีบเดินไป เนี่ย ปิดประตูใส่หน้าคุณยายแล้วก็ขับ
ขับไปเลยแบบนี้แม้จะมีเสียงผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิป
พยายามจะร้องว่าให้คนแก่ขึ้นไปด้วยรอคนแก่ขึ้นไปด้วย
แต่คนขับรถค่ะกดปิดประตูใส่หน้าเลยแล้วก็ขับไปเลย
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวภายในหนึ่งคืนนะ
เกิดขึ้นสองครั้งกับรถเมย์สายสี่สิบที่ไม่ยอมให้คุณยายขึ้น

คลิปนี้เนี่ยสะเทือนใจจริงเนี่ยนะคะ
ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นป้ายรถเมย์แถวแถวปฐุมวันค่ะ
ทั้งสองคลิปที่คุณผู้ชมเห็นกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นคนละวัน
แล้วก็ยืนยันว่าคุณยายเจอแบบนี้เป็นประจำเลย

บอกว่าเห็นว่ามืดแล้วไม่มีใครดูรถให้คุณยาย
ประกอบกับคุณยายเนี่ยเห็นท่าทีแล้วไม่น่าจะเดินทันรถเมย์เนี่ยนะคะ
ก็เลยอาสายืนรอให้โบกรถให้คุณยาย
ใจดีจริงนะคะคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
พอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น รถเมย์ปิดประตูใส่หน้าแบบนี้
ก็ถามคุณยายคุณยายคุณยายว่ายังไง
คุณยายบอกสมัยนี้เขาไม่รับคนแก่แล้ว
เขารับแต่หนุ่มสาวนี่คือคำตัดเพาะของคุณยายนะคะ
จากคลิปที่เห็นคันแรกปิดประตูใส่หน้าคุณยายผ่านไป
คุณยายกลับมากลับมานั่งอยู่ที่เดิมแบบนี้

แล้วคนที่ถ่ายคลิปเขาก็นั่งรอเป็นเพื่อนคุณยาย

พอเห็นคันต่อไปมาสี่ศูนย์เป็นไฟแว๊บมาแล้ว

แล้วก็วิ่งมารออยู่ริมถนนแบบนี้นะคะ
และเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นซ้ำอีกค่ะ

คุณยายก็คือต้องกลับไปนั่งที่ป้ายรถเมย์
จุดเดิมท่าเดิมลักษณะนั่งรอนั่งกึ่งนอนรอเนี่ยนะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะชาวเน็ต

คำถามคือทำไมคนขับรถเมย์ใช้คำนี้เลยนะ

ไม่เห็นใจคนแก่บ้างเลยเขาก็เดินช้าเนาะ

แต่เห็นว่าคุณยายพยายามเดินเร็วที่สุดแล้วนะ

โดยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบให้หน่อยสิ
ลงโทษคนขับรถเมย์ให้หน่อยสิ
เช่นเดียวกันนะคะกรมการขนส่งทางบกหรือขอสมกก็ดี
ตรวจสอบให้หน่อยนะคะทะเบียนก็เห็นชัดนะ
คือจะบอกว่าไม่เห็นก็กระไรอยู่นะ
เพราะว่ามีคนอื่นก็มาช่วยเรียก ไงตะโกน่ โบกตะโกนโหวกเวกโวยวายอะจัดการให้ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ขสมกแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ใช